เพราะว่ามีเด็กถูกใช้เป็นตัวประกัน
ผัวเมียทะเลาะกันฝ่ายชายอุ้มเด็กเอาไว้ครับ

เพราะว่าเดี๋ยวเกิดว่าตีกันแล้วเด็กร่วงหลงพื้นเนี่ยนะฮะ
ปรากฏถูกฝ่ายชายต่อยเข้าให้ ดูเหตุการณ์ครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ชุนละมุนกันอยู่ริมถนนเลยนะ
ชุนละมุนอลละวนกับคนสามคนตรงนี้
ผัวเมียคู่หนึ่งนะฮะ แล้วพลเมืองดีคนกลาง ค่ะ
ที่จะไปช่วยหย่าศึกเพราะผัวเมียเขาทะเลาะกันตีกัน
แล้วฝ่ายชายอุ้มเด็กเอาไว้เห็นไหมฮะ
แล้วถ้าอุ้มเด็กเนี่ยเป็นลูกของเขาด้วยนะ
คือกอดเหมือนกับรัดเอาไว้ที่ช่วงอก
แล้วเด็กขาก็ห้อยไปแกว่งมาอยู่แบบนั้นนะครับ

แต่เด็กไม่ควรจะมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้

โดนฝ่ายชายต่อยสวนน่วมเลยครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่โคราชครับ
เมืองดีเนี่ยนะฮะเขาเจอแบบนี้ปั๊บถามว่าเข็ดไหม
เราก็ไปตามหาตัวเขาจน เจอ แล้วฝ่ายหญิงเนี่ย ค่ะ อ้าวเหรอ
ทำไมถึงมาทะเลาะกับสามีตรงนี้ได้แบบนี้
เราก็ไปตามหาความคืบหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นว่าแจ้งทางตำรวจไปแล้วด้วย
วันนี้เราไปเจอกับผู้หญิงในคลิปนี้ก็คือเมียที่ถูกผัวต่อยผัวตีนั่นแหละครับ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าคบกับฝ่ายชายชื่อวิสรุธเนี่ย
มาหกปีแล้วนะฮะ วิสรุตอายุสามสิบสามอยู่กินกันมาจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ในช่วงเวลาที่อยู่กินด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอถูกเลี้ยงด้วยลำแข้งมาโดยตลอด เอะอะเตะเอะอะต่อยครับ ยกเว้นแค่ตอนที่เธอท้อง โอ้โห อืม
ฝ่ายชายก็เผลามือลงไปหน่อยเผลามือเผลาแข้ง
แต่พอคลอดลูกเสร็จแล้วกลับมาโดนต่อยโดนตีเหมือนเดิมครับ
หนักสุดเธอบอกโดนบีบคอเอาสายไฟมามัดมือ
แล้วซ้อมเธอเจ็บปวดแทบใจจะขาดตายฮะ ตัดใจเลิกครับ
แต่ฝ่ายชายยังตามมาระราน นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่เธอบอกว่า
โดนมัดมือคุณขวัญคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเห็นไหมเชือกสีขาวนั่นน่ะ โอ้โห
เคยแจ้งความแล้วหลายครั้งแต่เรื่องก็เงียบเมื่อวานนี้เธอพาลูกและเพื่อน
ไปโรงพยาบาลต้องการไปเซ็นเอกสารเพื่อจะส่งตัววิสรุตเนี่ย
ส่งผัวของเธอไปบำบัดยาเสพติดขากลับแหมมันบังเอิญเหลือเกิน
วิสรุธขี่มอเตอร์ไซค์มาและเหมือนจะดักรอด้วย
พอเห็นปั๊บวิสรุธมาจะถีบรถเธอให้ล้มก็เลยต้องจอด
เพราะว่าถ้ารถล้มปุ๊บมีลูกด้วยไงฮะ หลังจากนั้นวิสรุตเข้ามากระชากลูก
ไปจากอ้อมอกของเธอแล้วไปหิ้วไว้เด็กห้อยต่องแต่งอยู่แบบนั้นครับ
พลเมืองดีคนนั้นคือเพื่อนเธอที่ไปโรงพยาบาลด้วยกัน
เธอไปกับเพื่อนแล้วไปกับลูกใช่ไหมฮะเพื่อนเห็นแบบนี้เฮ้ยต้องเข้าไปช่วยห้าม
พลอยโดนทำร้ายร่างกายไปด้วยครับลองฟังตัวของฝ่ายหญิง
และเพื่อนที่เข้าไปช่วยแล้วโดนต่อยฮะ
กำหนดจน คบกันใหม่ๆตีตลอด ตีแล้วหนูก็คือแบบ จะเลิกกับเขา
แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกค่ะเขาก็อยู่ที่บ้านของหนู
เขาก็ไม่ยอมเลิกก็คือ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นลูกหนูคนคนโตก็ยังน้อยอยู่ต้องเรียนหนังสือ
หนูก็เลยต้องทนอยู่หนูเลิกกับเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมเลิก
เขามาตามลาวีตามแบบคอย มาก่อกวนนะคะ
ไม่ให้ทำงานไม่ให้แบบทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้
ก็ระแวงกลัวเขาจะแบบมาทำร้ายอีก
ตอนนี้คือต้องการเอาลูกมาค่ะ
เพราะเขาเอาลูกเป็นเป็นเหมือนแบบเครื่องมือในการที่ให้หนูกลับไป หาเขา ค่ะ ต่อ รอง
นี่นะฮะ ในขณะที่เพื่อนของคนเจ็บเองเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าคือต้องการที่จะไปช่วย
แล้วก็ปรากฏว่าอ้าวโดนต่อยซะอย่างนั้น
ทางด้านของคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นนายจ้างของฝ่ายหญิงครับ
บอกว่าผมทนไม่ไหวหรอกลูกน้องผมต้องมาโดนฝ่ายชายทุบตีถูกทำร้ายเนี่ย
ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์และอยากฝากตำรวจให้ดำเนินคดีถึงที่สุดครับ
มาคุยกันกับพี่ผู้หญิงนะคะว่า ขอแบบ
ว่าจะเอาลูกเอาของลูกมา อันนี้พี่ผู้หญิงก็ไม่ยอม
ว่ามึงหึงหวงนักใช่ไหมมึงเป็นอะไรมึงหลายรอบแล้วนะ
หนูก็เลยบอกอะไรพี่แล้วมันก็เลยเดินมาต่อยหนูเลย คือน้องเขาก็

ด้วยความนี้ถามว่าจะกลับไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้

เพราะน้องมันก็เลิกมานานแล้วแล้วก็อยู่ที่นี่
ประมาณนั้นเราก็เห็นน้องมันตั้งใจอย่างนั้นแล้ว

จะปล่อยเขาไปปล่อยเขามาโดนทำร้ายเกินไป

นี่คือคนที่เอาคลิปไปโพสต์เป็นนายจ้างของฝ่ายหญิงนะฮะ แล้วก่อนหน้านั้นก็คือเพื่อนที่เข้าไปช่วยแล้วก็
โดนลูกหลงไปด้วยหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปวันนี้ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมามาช่วยเจรจากับนายวิสรุตคนก่อเหตุแล้วนะครับเห็นว่ารับปากเดี๋ยวจะพาลูกกลับมาคืนสู่อ้อมอกแม่
และจะไปไกลเกลี่ยกันอีกครั้งที่โรงพัก

น่าเห็นใจที่สุดคือเด็กน้อยนะคะ มาดู